สวัสดีค่ะ เมาส์ทุกสิ่ง สวัสดีค่ะ แซ่บสิ่งทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วค่ะอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็คุณพลอยพิมรจิตนะคะ
วันนี้มีคดีหลากหลายคดีเลยมาให้อัปเดตกัน อัปเดตกันที่คดีแรกเลยนะคะ
สำหรับฟรอยนัทพงศ์ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนผัวพันในการมอมยานักศึกษาสาวรายหนึ่ง
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เนี่ยฟอยยังไม่ได้ออกมาแสดงตัวตนหรือว่าออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนเรื่องคดีค่ะผู้กำกับการตำรวจนครบาลลาดกระบังบอกว่าได้ทำหนังสือส่งถึงโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
แต่ยังไม่ทราบผลคาดว่าอีกไม่กี่วันจะทราบผลแน่ชัดว่ามีสารชนิดใดอยู่ภายในร่างกายบ้าง
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผลการตรวจจากโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
พบว่าน้องซีนเนี่ยมีสารเสพติดซึ่งเป็นกัญชาอยู่ในร่างกายนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการรับสารแบบนี้เข้ามาในร่างกายมันเกิดจากการที่น้องทานเจลลี่หรือไม่อย่างไร
ส่วนการเรียกตัวฟรอยพร้อมกับรุ่นพี่ที่มาฝึกงานมาสอบปากคำนั้น
เป็นเพียงการขอความร่วมมือเท่านั้นนะคะคาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้
เมืองต้นยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาว่าฟรอยและรุ่นพี่ของน้องนักศึกษา
จะเดินทางเข้ามาพบในเวลาใดค่ะทั้งนี้นะคะตอนแรกฟรอยเนี่ยมีคิวออกงานอีเวนต์ในวันนี้
แต่พอเกิดเรื่องขึ้นก็ตัดสินใจเลื่อนออกไปก่อนเพื่อให้ฟรอยมาเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย
แต่ผู้จัดงานยืนยันนะคะว่าไม่ได้แคนเซิลงานฟรอยแต่อย่างใดค่ะคือฟรอยเองเนี่ยเขาก็เป็นกังวล
เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยทำให้ตัวเขาเองเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก และเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกแคนเซิลงานเมื่อไหร่ ค่ะ
เขาจะต้องทำการฟ้องร้องกลับทันทีเพราะการโพสต์ของน้องผู้หญิงเนี่ยน้องซีนเนี่ยทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
อันนี้เป็นทางที่หนุ่มฟรอยเขาออกมายืนยันซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ให้เจลลี่น้องกินและไม่ได้นั่งรถไปกับน้อง
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับว่ากล้องวงจรปิดนอกร้านว่าตัวของหนุ่มฟรอยเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นรถไปกับน้องจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะคะทั้งฟรอยและรุ่นพี่ของนักศึกษาคนนั้นเนี่ย
จะไปให้กับปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเวลาใด